คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่นางเอกมากความสามารถอย่างแต้วนัทพรกันหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเรื่องงานบุญเนี่ยก็ยกให้เธออยู่เหมือนกัน
แต่ว่าล่าสุดบอกเลยว่าของงัดเอาวิชาเด็กถาปาด

คุณแต้วนี่นะคะร่วมออกแบบพระพุทธรูป
ฟังไม่ผิดคุณผู้ชมแต้วนัทพรนี่แหละค่ะ
ร่วมออกแบบพระพุทธรูปปางนาคปรก
คุณผู้ชมนี่คือภาพผลงานที่คุณแต้วเนี่ยได้ร่วมออกแบบนั่นเองนะคะ
นี่คือภาพพระพุทธนวนาคนิรมิตค่ะ
พระพุทธรูปปางนาคปรกขนาดหน้าตักเก้านิ้วนะคะ
ซึ่งแต้วเนี่ยได้ออกแบบร่วมกับพระทรงวิทย์รุ่นน้องสถาปัตย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ
ในส่วนขององค์พระพุทธรูปค่ะมีพระวรกายมนุษย์ประทับนั่ง
แล้วก็มีพญานาคแผ่พังพานเก้าเซียนอยู่ด้านหลัง
คุณผู้ชมดูสิทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
สอบถามเรื่องนี้กับแต้วผ่านผู้จัดการส่วนตัว
ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าแต้วเนี่ยมีส่วนร่วมเลยตั้งแต่ไอเดียดีไซน์ค่ะ
บอกว่าอยากจะให้องค์พระมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์
มีสัดส่วนของใบหน้านี่นะคะหรือว่าพระพักษ์เนี่ยให้ดูมีความเมตตานิ่งสงบค่ะ
ซึ่งก็จะคอนทราสกับพญานาคด้านหลังหน่อย
จากความตั้งใจที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อของเธอด้วยนะฮะ
เราถามแต้วไปด้วยนะว่าเอ๊ะที่แต้วเลือกพระพุทธรูปปางนาคปรกเนี่ย
เป็นเพราะว่าตัวแต้วเองเนี่ยผูกพันเกี่ยวกับเรื่องพญานาคหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันเนาะแต้วเองเนี่ยก็โด่งดังมาจากละครหลายเรื่องแหละ
แต่ว่าที่โด่งดังมากเลยก็จากการสวมบทบาทเจ้าแม่นาคีนั่นเองค่ะ
แต้วก็ตอบมาบอกว่าที่ตั้งใจจะเลือกสร้างปางนาคปรกนี้นะคะ
อาจจะพูดได้ว่าเป็นเพราะว่ามีความผูกพันด้วยเหมือนกันนั่นเองค่ะ
ใครที่อยากจะร่วมบุญกับสาวแต้วนะคะก็สามารถร่วมบูชาได้
เพราะว่าแต้วเองเนี่ยจะนำปัจจัยไปสมทบทุนสร้างอุทยานดำรงธรรมที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ

อนุโมทนาบุญได้นะคะก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของเธอนี่แหละค่ะ
แล้วก็ใช้วิชาที่เรียนรู้มานะคะจากคณะสถาปัตจุฬาเนี่ยค่ะ
ก็มาทำโอ้โหสวยงามมากจริง

ก็ที่เหนือสิ่งอื่นใดก็ส่งบุญให้คุณพ่อด้วยน่ารักจริง